เริ่มต้นกันที่สาวสวยยิ้มหวานคนนี้กันก่อนเลย

ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะคว้าปริญญาโทมานอนกอดได้สำเร็จ
ล่าสุดเธอก็เลยผุดไอเดียออกมานะคะ
ว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
สักธุรกิจหนึ่งตามรอยรุ่นพี่นะคะ

ล่ารานีสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับครอบครัว
พร้อมกับคว้าปริญญโทมานอนเกาะได้สำเร็จ

ล่าสุดเจ้าตัวก็วางแพลนไว้ว่าปีหน้า
จะเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจอย่างจริงจัง
ตามรอยนักแสดงในวงการที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง

โดยนางเอกคนดังมองว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ

ซึ่งการทำธุรกิจถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่อง

โดยเจ้าตัวเชื่อนะคะว่าหากตั้งใจและวางเป้าหมายไว้
ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ

คือตอนนี้เบลกำลังเก็บเงินอยู่ค่ะก็กะว่าอาจจะไปทำธุรกิจ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือเรียนจบปริญญาโทแล้ว
สิ่งที่เรียนโทรมามันสามารถช่วยมันเอามาประยุกต์ได้ค่ะ
แต่ว่าคือก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยากทำจริงคือจะสามารถทำได้หรือเปล่า
มันด้วยหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปในทิศทางไหน
แต่ว่าตั้งใจว่าจะเริ่มศึกษาธุรกิจค่ะ
คือเบลว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เราก็ต้องกล้าก่อน
ก็เออไม่เป็นไรเราลองเราลองดูเอาสักอย่างหนึ่งว่าจะไหวหรือเปล่า
ตอนนี้ก็มองไปในอนาคตแล้วว่าอะไรที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้
หรือว่าอะไรที่แบบขยับขยายได้เราก็จะทำค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆแล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ดีๆ